สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับ ก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ไปจองสนามราชมังคลากีฬาสถาน
ไว้แล้วนะครับเพื่อเป็นสังเวียนให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ย
เตะฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับรอบคัดเลือกเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ
ซึ่งจะเป็นการกลับมาเล่นที่สนามแห่งนี้รอบ ห้า ปีเลยทีเดียว

เพราะว่าต้องรอผลการจับฉลากซะก่อน

นะครับก็จะมีตั้งแต่ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่สี่สิบเก้าที่เชียงใหม่นะครับเดือนกันยายน
แล้วก็บุกไปเยือนยุโรป
อุ่นเครื่องกับจอร์เจียแล้วก็เอสโตเนียเดือนตุลาคมนะครับ
จากนั้นก็เป็นงานใหญ่ฟุตบอลโลก สองพันยี่

ซึ่งรอการจับฉลากที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ
ทีมชาติไทยชุดใหญ่ใช้สนามราชมังกีฬากีฬาสถานครั้งสุดท้ายเนี่ย
ต้องย้อนไปถึงวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันสิบแปดเลยนะครับ
เกมนั้นเสมอกับมาเลเซียสองต่อสองในรอบชิงอาเซียนคัพ
ก่อนที่ไทยพ่ายแชมป์ในที่สุดนะครับ
ส่วนชุดยูยี่สิบสามปีเคยแข่งขันในศึกยูยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
รอบแรก สาม นัดเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ตำนานนักเตะทีมชาติไทยนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่า
จะลงชิงเก้าอี้นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ความเคลื่อนไหวถึงการ
ฟอร์มทีมที่จะเข้ามาบริหารนะครับ
แต่ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับแต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย
มีรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยเลยนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติไทย
นอกจากนั้นทางปิยพงศ์ยังพูดถึงสโมสรสมาชิก
ตัดสินใจให้ดีนะครับในการเลือกนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
จะเลือกคนฟุตบอลที่รู้จริงหรือคนล้มเหลว
มาสารงานต่อก็จะเคารพในสิทธิตามหลักประชาธิปไตยนะครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนครับ นี้ก็มีการพูดคุยนะแต่ ยังเปิดเผยไม่ได้แต่เปิดเผยได้คนเดียวตอนนี้ก็คือรีซอร์ นะครับเพราะว่า ได้พูดคุยกับน้องรีซอร์ก็จะมาเป็นโฆษกให้กับสมาคมบอลแห่งประเทศไทยถ้าผมได้มีโอกาสได้เป็นนายกสมาคมนะครับก็รีซอร์เขาก็ยินดีที่เข้ามาช่วยงานที่เหลือก็มีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับคนที่
รู้ในแต่ละแขนงของเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของผู้ตัดสิน
เรื่องของการพัฒนา academy การพัฒนาฟุตซอลอะไรนะครับ
ก็ตามหลักของฟุตบอลนะฮะก็มีครบอยู่แล้วนะครับ
เพียงแต่ว่าต้องรอเวลาเท่านั้นเองนะฮะ
ผมเป็นคนฟุตบอลผมมีหน้าที่ไปแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ทำให้มันดีขึ้นและความซื่อสัตย์ถูกต้อง

ฉะนั้นเม็ดเงินทุกบาททุกตังค์ที่ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ให้
จะต้องตรวจสอบได้ทุกบาททุกสตางค์
ฉะนั้นนี่ต้องบอกเลยความโปร่งใสเป็นสิ่งสำคัญมากนะ
สำหรับคนไทยและสำหรับวงการฟุตบอลไทยด้วยครับ
ส่วนทางดรชาญวิทย์ผลชีวินนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทย
ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ก็ไปร่วมงานเสวนาทิศทางฟุตบอลไทยเมื่อวานนี้นะครับ
ไปกับคนสำคัญในวงการฟุตบอลไทย
ก็มี บังยีนายวรวีมักกุดีนะครับ
อดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อนนะครับแล้วก็นายปิติติยภัยรัฐนะครับ

นะครับในช่วงเสวนาเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์
วงการบอลไทยต่างนานา

สวรังเนี่ยกล่าวว่า เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมา
ดีไม่ดีไม่รู้นะครับแต่ถึงเวลาเปลี่ยนแปลง
ฝากสภากรรมการแล้วก็สโมสรสมาชิก
ปีที่ผ่านมาถึงเวลาเปลี่ยนแปลงบ้าง
ให้โอกาสคนใหม่ให้โอกาสทีมงานใหม่
ให้โอกาสคนที่มาสร้างวงการฟุตบอลใหม่ๆครับ
ว่าไทยลีกเนี่ยมันมูลค่ามหาศาลเลยแล้วอยู่ๆมันก็ลดลงไปลดลงไปแต่ส่วนหนึ่งก็โอเคเราเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจเข้าใจเรื่องของ สถานการณ์โควิดเนาะแต่ว่าการบริหารจัดการในช่วงวิกฤตเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยจะทำยังไงก็คงเป็นเรื่องของ
สภากรรมการกับทีมสโมสร
ที่จะต้องบริหารจัดการแล้วก็ตกลงกันให้ได้

เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสมาเสวนา
แล้วก็เอาคนในวงการกีฬา

เชื่อว่าวันนี้ในการเสวนาเนี่ย
น่าจะได้ประโยชน์นะครับ
เพื่อให้ทางสมาคมได้ เป็นข้อคิด
นั้นแล้วเอาไปอาจจะไปปรับปรุงแก้ไขให้
ส่วนไหนที่ดีก็น่าจะปรับปรุงแก้ไขไป

ทำได้ไม่ได้นะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ